เดี๋ยวเราจะไปดูความคืบหน้าคดีของ
คุณหมอดนฤดีหมอฟันหญิงนะครับ

แต่ว่าก่อนจะ ไปดูเรื่องของคุณหมอฟันหญิงนะครับ ค่ะ
ก็คือคุณหมอฟันดนฤดีเนี่ยนะครับ

เขาบอกว่าข้อมูลต่างที่มีการพูดถึง

คุณหมอบอกว่าอยากให้เชื่อแล้วก็ดูที่

โดนหลอกมาสิบปีแล้วก็เป็นเรื่องราวที่มีคนเนี่ย

ใช่แล้วค่ะล่าสุดนะคะคุณหมอพระเด็จเองก็
เตรียมที่จะฟ้องร้องคุณหมอ

ขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษากล่าวว่าขณะนี้สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา
หรือว่าสกอได้ให้อายการสูงสุดยื่นฟ้องล้มละลาย
ทันตแพทย์หญิงดนรดีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้า
อายการสูงสุดได้ส่งฟ้องไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้า
หมายเลขคดีที่ลอลิงสามหกศูนย์สาม
ที่ผ่านมานะคะสกอได้ติดตามหนี้มาตลอดกระทั่งเข้าสู่กระบวนการฟ้องร้องต่อศาล
โดยก่อนหน้าที่จะยื่นฟ้องล้มละลายนั้นสารมีคำพิพากษาให้ทันตแพทย์หญิงดลฤดี
ซึ่งถือว่าเป็นลูกหนี้ต้องชดใช้ทุน สามสิบ ล้านบาท ตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้วนะคะ
แต่ปรากฏว่าไม่มาชำระหนี้จึงยื่นฟ้องล้มละลายไปเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา
แล้วก็มีผลบังคับใช้ได้เฉพาะในราชอาณาจักรไทยเท่านั้น
และจะทำให้เป็นบุคคลล้มละลายใน สาม ปี แต่หลังจากนั้นก็ถือว่าเป็นบุคคลธรรมดา
ดังนั้นการฟ้องร้องล้มละลายจะไม่สามารถเอาผิดได้
แต่หากทันตแพทย์หญิงดนฤดีเดินทางเข้ามาในประเทศไทย
จะให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าตมกักตัวไว้
เพราะว่าหลักฐานทะเบียนราชของทันตแพทย์หญิงดนฤดียังอยู่ในประเทศไทยค่ะ
ส่วนมูลค่าหนี้ที่ต้องให้ทันตแพทย์หญิงดนรดีชำระคืน
หารือกับกรมบัญชีกลางว่าจะต้องชำระหนี้คืนเท่าไหร่
ว่าจะมากกว่า สามสิบ ล้านบาท เพราะว่ามูลค่าหนี้ สามสิบ ล้านบาท

ยังมีส่วนของดอกเบี้ยผ่อนชำระในอัตราร้อยละเจ็ดอีกด้วย
ที่ผ่านมานะคะแม้มีผู้ผิดสัญญาเช่นเรียนไม่จบ
หรือว่ามาทำงานชดใช้ทุนไม่ครบตามที่กำหนด

เช่นโครงการทุนสาขาขาดแคลน สิบหก สาขา
เช่นเดียวกับทันตแพทย์หญิงดนรดี
ซึ่งมีผู้รับทุนกว่า ห้าพัน คน
มีเพียง๒๓คนที่ผิดสัญญา
แต่ว่าทุกคนนั้นกลับมาชดใช้แล้วก็ทำตามสัญญา
มีเพียงทันตแพทย์หญิงดนฤดีคนเดียวที่ไม่ได้ใช้ทุนคืน
ค้ำประกันทุนการศึกษาให้กับทันตแพทย์หญิงดนรดีจำรองราช
ก็อยากให้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตง.
ของมหาวิทยาลัยมหิดลที่เพิกเฉยกับกรณีการชดใช้ทุน
แต่กลับมาไล่บี้กับผู้ค้ำประกันแทน

ฟ้องต่อทันตแพทย์หญิงดนรดีเรียกร้องค่าเสียหาย
หลังที่ต้องกู้ยืมเงินสองล้านบาทมาชดใช้เงินแทนค่ะ
ซึ่งในอีกมุมหนึ่งนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการให้ทุน

ก็บอกว่าจริงแล้วมีการไล่บี้ให้ทันตแพทย์หญิงดนรดี

แต่พอไปตรวจสอบเรื่องของทรัพย์สินของคุณหมอดนรดี
ไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยที่เป็นชื่อของคุณหมอดนฤดี
ดังนั้นเมื่อเป็นหนี้เกินกว่า หนึ่ง ล้านบาท
ก็จะต้องมีการฟ้องในคดีล้มละลาย
นะคะและหลังจากนั้นเนี่ยพอมีการฟ้องเรียบร้อย
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่าดูเหมือนว่าจะเป็นกระบวนการสุดท้าย

แต่อีกมุมหนึ่งทางทนายความก็แนะนำแบบนี้นะคะ
ว่าพฤติกรรมของคุณหมอดนรดีเนี่ย
ควรจะมีการฟ้องเป็นคดีช่อโกง

มีความคิดเห็นจากอาจารย์จรรย์ภักดีธนากูล

ท่านบอกว่าคดีนี้จะหมดอายุความวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้
เพราะฉะนั้นเป็นการขยายเวลาก็ต้องฟ้องร้องทางแพ่ง

ก็เป็นคำแนะนำมีการต้องการให้ความช่วยเหลือคุณหมอพระเด็จนะครับ
ซึ่งถึงแม้ว่าคอลัมนิสต์ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเอง
คุณซูมเองก็มีการเขียนถึงประเด็นนี้ด้วยในวันนี้นะครับ
ว่าจากพลังที่มองไม่เห็นคือสื่อโซเชียล
กลายเป็นประเด็นที่ทำให้ทุกคนนั้นหันมาให้ความสำคัญ
ความสนใจแล้วก็กระตุกจิตสำนึกความรับผิดชอบให้มากขึ้นด้วย